คุณผู้ชมแต่ว่าจะพาไปดูที่ปราจีนบุรีค่ะ
คือต้องบอกว่าสงกรานเนี่ยยังตีกันไม่เลิกตีกันรายวันเลย
ปราจีนบุรีมีกลุ่มวัยรุ่นนะคะเขาก็ไปเล่นน้ำกัน
ทีนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็คอยดูแลความสงบเรียบร้อยใช่ไหมคะ
เขาก็พยายามถึงเวลาอันสมควรแล้วล่ะมันมืดค่ำแล้ว
ก็ให้สลายตัวเลิกเล่นน้ำกันได้แล้ว

อารมณ์ยังค้างอยู่มันเพิ่งสามทุ่มยังอยากเล่นต่อ
ก็เลยไม่พอใจก็เลยมีเหตุวุ่นวายนะคะเพราะว่าเมาด้วยค่ะ
แล้วปรากฏว่า เอาขวดเบียร์ตีหัวกู้ภัย
คือกู้ภัยเนี่ยนะเขาก็พาคนเจ็บส่งไปที่โรงพยาบาล
เข้าใจว่ากู้ภัยจะมาหาเรื่องก็เลยเอาขวดเบียร์ตีหัวเขา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามทุ่มวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ที่เทศบาลตำบลกบินในอำเภอกบินบุรี

วัยรุ่นเขาก็นำรถยนต์มาเปิดเพลงเต้นกันสนุกสนานเลยแล้วก็แน่นอนดื่มสุราดื่มเหล้ากันทีนี้อย่างที่บอกตำรวจเขาก็มองว่าเออมันมืดค่ำแล้วก็แจ้งบอกอะให้เลิกเล่นน้ำได้แล้วนะก็ปิดเครื่องเสียง
รุ่นบางกลุ่มไม่พอใจเบิ้ลเครื่องยนต์ใส่ตำรวจนะ

คนที่นั่งอยู่ท้ายกระบะเนี่ยตกลงมาจากรถได้รับบาดเจ็บสี่คนค่ะ
ก็ร้อนถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยนี่แหละต้องนำตัวคนเจ็บสี่คนนี้ส่งโรงพยาบาล

นั่งอยู่รถกระบะแล้วพวกเนี่ยเบิ้ลเครื่องตัวเองก็เลยตกลงมา

แล้วกู้ภัยเขามาช่วยนะช่วยเอาเพื่อนสี่คนไปโรงพยาบาล

กแล้วทีนี้พอรู้ว่าเพื่อนไปโรงพยาบาล
กรูกันไปตามไปที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาล
แล้วก็ส่งเสียงเอะอะโวยวายอีก

คือที่นี่โรงพยาบาลจะส่งเสียงดังมันไม่ได้
ไม่ยอมลงไม่ยอมลงไม่พอ
เรียกพักพวกมาอีกยี่สิบกว่าคนค่ะ

เจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลเลยต้องขอกำลังตำรวจมาระงับเหตุ
ทีนี้จังหวะเดียวกันกู้ภัยก็นำตัวผู้บาดเจ็บที่เหลือค่ะ
มีอีกมาถึงโรงพยาบาลพอดี
ก็ไม่รู้ว่าไปเข้าใจอีท่าไหน
แต่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เข้าใจว่ากู้ภัยจะพาพวกมาหาเรื่อง

ก็เลยเอาขวดเบียร์เนี่ยตีหัวกู้ภัยได้รับบาดเจ็บไปรายนึงค่ะ

พอตีหัวไปเท่านั้นแหละบานปลายแล้วล่ะเหตุการณ์คราวนี้

กู้ภัยก็เรียกเพื่อนกู้ภัยมาเหมือนกันทีนี้ปิดล้อมกลุ่มวัยรุ่นที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
เฉินหน้ากันกลุ่มวัยรุ่นก็ไม่ได้สลดนะ
ท้าทายยังยั่วยุแล้วบอกด้วยบอกว่านี่มีปืนนะ
สุดท้าย เรียกตำรวจมาตำรวจก็ขอกำลังเสริมมากลุ่มกู้ภัยเข้ารุมประชาทัณฑ์วัยรุ่นกลุ่มนี้จนวุ่นวายกันไปใหญ่เลยค่ะ
สุดท้ายก็ต้องตำรวจนี่แหละที่มาระงับเหตุเอาไว้ได้ก็จับวัยรุ่นมาได้สามคน
นี่โรงพยาบาลกบินบุรีเมื่อคืนนี้นะ

พันธุ์ตำรวจเอกวัญชัยพิทักษ์ตันสกุลผู้กำกับการสพกบินบุรีบอกว่า
เบื้องต้นคุมตัววัยรุ่นสามคนนี้ไปสอบปากคำขยายผลแล้ว
ซึ่งจริงวันนี้มีงานวันไหลวันสุดท้ายด้วย
ตำรวจบอกว่าขอความร่วมมือกับทางเทศบาลเลยบอกให้หามาตรการป้องกัน
หรือไม่ก็ยกเลิกการจัดงานไปเลยเพราะไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายแบบนี้อีก
และประเด็นก็คือวัยรุ่นสามคนที่จับตัวมาได้
หนึ่งในนั้นมีสารเสพติดในร่างกายด้วยนะคะ
ตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งคนค่ะที่ต้องตามตัวมาสอบสวนดำเนินคดีชื่อว่านายเบิ้ม

อืม มันก็มีทุกปีนะ
ทุกปีจริงทุกพื้นที่ด้วย